คุณผู้ชมครับเราไปที่นครศรีธรรมราชอีกครั้งนะครับ
ก็อย่างที่เรารู้กันแล้วนะฮะว่าพายุขึ้นฝั่งที่นครศรี
เส้นทางถนนสายต่างนะครับที่มุ่งจากท่าสาราไปศรีชนไปขนอม
ถือว่าเป็นอำเภอที่ติดชายฝั่งทะเลเนี่ยนะครับ
ก็มีการปิดการจราจรแล้วตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งที่ผ่านมา
แต่ว่าช่วงบ่ายแก่ปรากฏว่าเส้นทาง สี่ศูนย์
ถูกลมพายุพัดกระหน่ำจนทำให้รถคันหนึ่งนะคุณ
ต้านแรงลมไม่ไหวปลิวตกท้องร่องเลยนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
ถล่มหลายพื้นที่ชายฝั่งทะเล หก อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราช
บนถนนหลายสายกระแสลมพายุได้พัดแรงขึ้นไปเรื่อย
จนทำให้ทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์ทุกชนิด
ไม่สามารถวิ่งผ่านไปมาได้ต้องหยุดจอดตามปั๊มต่างนะครับ
ในขณะที่บนถนนสาย สี่ศูนย์แปด นี่แหละครับ
นครศรีธรรมราชหัวไซตำบลการะเกดอำเภอเชียนใหญ่
ขับจากอำเภอหัวไสมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ปรากฏว่ากระแสลมพายุได้พัดถล่ม
รถเก๋งเสียหลักปลิวตกร่องเกาะกลางถนน
โชคดีที่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ได้มีผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ผ่านมาประสบเหตุ
ก็ลงไปช่วยเหลือและแจ้งรถยกมาชักลากรถเก๋งขึ้นมาอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ
ขณะที่บริเวณดังกล่าวยังพบต้นไม้ล้มขวางถนนจำนวนหลายต้น
ขณะเดียวกันถนนสายต่างในนครศรีธรรมราชเกือบทุกสาย
ทางตำรวจทางหลวงและขนส่งจังหวัดได้ประกาศปิดถนนทุกสายแล้ว
เนื่องจากลมพายุพัดแรงมากและมีเสาไฟฟ้าและต้นไม้ล้มขวางบนถนนจำนวนมากหลายต้น
บนถนนหลายสายก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกับรถทุกคันนะครับ
ในขณะที่ทางขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ประกาศงดเดินรถสาธารณะทุกสายแล้ว
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับ